อีกหนึ่งเรื่องครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งออกมาโพสต์
เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกสาววัยเพียงห้าขวบ
ซึ่งถูกญาติอายุสิบหกปีเป็นนักมวยนะ
บังคับให้ลูกสาวนั้นไปอมอวัยวะเพศนะครับ
มาตั้งแต่เดือนมกราคมตอนนี้ไม่มีความคืบหน้าเลยครับ
ไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ไปฟังคลิปนี้
เป็นสิ่งที่แม่กำลังนั่งพูดคุยกับลูกสาวที่ไปถูกญาติ
ซึ่งเป็นนักมวยบังคับให้อมอวัยวะเพศ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
ไปฟังเสียงจากคลิปนี้บางช่วงบางตอนเลยครับ
หนูไม่เอา ให้หนูก้มหัวลง

อยู่ไหม อยู่ไหน อยู่ในบ้าน แล้วพี่พี่ภูทำ
ที่โทรที่โทรเรียกเหรอหรือว่าไง
อันนี้เป็นสิ่งที่แม่พยายามจะถามลูกสาวตะล่อมตะล่อมให้ลูกพูด

คือการที่ต้องมาฟังเด็กผู้หญิงอายุแค่ห้าขวบเล่าเรื่องแบบนี้นี่

พี่ผู้คือญาติที่อายุสิบหกปีนั่นแหละคุณผู้ชมนะฮะ

ทีนี้เราไปฟังฝั่งของผู้ที่ถูกกล่าวหากันหน่อย
ทีมข่าวเราเดินทางไปพูดคุยกันกับฝั่งของอาของในบี

แต่ว่าเมื่อกี้เด็กได้พูดชื่อออกมาแล้วว่าเป็นใครนะฮะ
ยืนยันว่าหลานชายเขาเนี่ยคือผู้ถูกกล่าวหา
แต่ว่าที่ผ่านมาเขามีการพาหลานชายเขาไปมอบตัวให้กับตำรวจ
คือพนักงานสอบสวนสพบ้านโป่งแล้ว
แต่เมื่อเห็นรายละเอียดในสำนวนตกใจมาก
ทำไมฝั่งแม่ของน้องผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ไปกล่าวหาว่าในบีเนี่ยซึ่งเป็นหลานชายเขาเนี่ย
กระทำชำราวน้องตั้งแต่วันศุกร์ที่สิบเอ็ดมกราคม
แต่วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่โรงเรียนเขามีกิจกรรม
แล้วผู้ชายที่ถูกกล่าวหาอยู่ในโรงเรียนด้วย
แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยว่าหลานชายเขาจะไปทำแบบนี้กับเด็กผู้หญิงคนนี้
แล้วก็แปลกใจมากว่าเอ๊ะทำไมรู้ตั้งแต่แรกว่าเกิดเหตุตั้งแต่มกราคม
ทำไมเพิ่งจะไปแจ้งความเมื่อวันที่ยี่สิบสามหรือว่าเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทำไมถึงปล่อยให้มันล่วงเลยมาสามสี่เดือนล่ะ
ทำไมรู้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ยอมไปแจ้งความตั้งแต่แรกล่ะ
อันนี้ไปฟังเสียงอาของผู้ถูกกล่าวหาหน่อยนะฮะ
เครียดบางทีใหม่ๆอยากกระโดดอยากพูดเลยว่าอยากกระโดดน้ำตาย
ให้คนคอมเมนต์ด่าอย่างงู้นด่าอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคือ
แล้วก็เข้าอยู่ขบวนการยุติธรรมทางเจ้าหน้าที่เขาก็พิสูจน์ต้องรอ
ทางแพทย์พิสูจน์ทางศาลคือ เขาต้องรอแต่ของเรามีพยาน
ทั้งหลักฐานเรื่อง เรื่องเรียนเขาออกเขาออกโรงเรียนมีใบ ปั๊มเวลาปั๊มเวลาเข้าเวลานี้ออกเวลานี้แล้วคำให้การเขาบอกว่า ลูกเราไปทำเวลานี้เวลา สิบสามนาฬิกาแต่เหตุการณ์นะลูกเรายังอยู่ที่โรงเรียนอยู่เลย
ที่เขาไลฟ์มาคำว่าเหตุอะรู้มาตั้งนานแล้ว รู้มาตั้งนานแล้วครับรู้ตั้งนานแล้วคำว่าลุกลุกลมข่มขืนครั้งแรกอะหัวอกคนนะ รู้ว่าครั้งแรกปุ๊บผมก็ต้องแจ้งความแล้ว ผมไม่ต้องรอให้มาหลาย ๆ ครั้ง อะเราไปฟังฝากฝั่งแม่กันบ้างเหตุผลว่าทำไมแม่ถึงเพิ่งไปแจ้งความ
เป็นชาวบ้านโป่งที่ราชบุรีแล้วก็เป็นคนโพสต์คลิปต่างมากมายนี่แหละ

ระหว่างที่ไปทำงานที่พังงาเนี่ยเขาฝากลูกสาวเอาไว้กับตากับยายให้เลี้ยงดู
พอถึงช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยตาตาของน้องคือพ่อของเธอนะฮะ
ส่งข้อความมาบอกว่ารีบกลับมาหาลูกสาวเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
พอกลับมาถึงบ้านก็มีการพูดคุยกันกับลูกนะลูกก็บอกตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปตั้งแต่แรกว่าเนี่ยนะ
ถูกพี่คนนี้นะล่วงละเมิดทางเพศให้อมให้ทำแบบนั้นแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เลยตัดสินใจว่าไปแจ้งความในวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็เลยเอาน้องเนี่ยไปแจ้งความว่าถูกญาติคนนี้กระทำชำราวไปฟังเสียงแม่อีกทีหนึ่งนะฮะ
แม่หนูไม่อยากอยู่หนูอยากตาย พูดมาคำนี้คือแบบอึ้งนะว่ากลัว ว่าหนูกลัวไม่มีเพื่อนเล่น พอถ้าเกิดหนูไปโรงเรียนอย่างเงี้ยหนูก็ไม่มีเพื่อนเล่น เพราะหนูโดนข่มขืน มันไม่ไหวแล้ว
เพราะถ้าเกิดลูกโดนด่าอย่างเงี้ย เราอุตส่าห์ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแต่ด่าลูก
เราบอกพ่อแม่ไม่สั่งสอนทำครอบครัวเขาอย่างนั้นได้ไง ก็คือเด็กก็พูดตามความจริงเท่าที่
โดนมาจะว่าเด็กก็ไม่ได้ก็มีเด็กที่พูดกันว่า เปิดหนังเอ็กให้ดู เหมือนแบบเกิดอารมณ์ตรงนั้นหรือเปล่า เราไม่ทราบ
ไม่ค่ะย้ายที่อยู่ค่ะย้ายคือย้ายไปเรียนที่อื่นเลย
แต่ว่าก็กลับมาหายายกับตาเขาเพราะยายกับตาเขาอยู่ที่นี่
เราไม่ยอมรับเลยขอเขามาเราก็ไม่รับ ไม่เอา
เพราะถ้าเกิดตอนแรกที่ยังไม่ได้นี่นะเขาขอเขามาแล้วพูดตรงๆกับเรา เรายังโอเค
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดในฝากฝั่งของเด็กผู้ชายที่ถูกกล่าวหา
ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าในฝากฝั่งของอาของผู้ถูกกล่าหาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งความกลับ
เนื่องจากว่าทำให้ตัวเขากับหลานเสียหายเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
เพราะว่าฝ่ายแม่ของเด็กผู้หญิงเอาข้อมูลนั้นไปโพสต์ในโซเชียล
ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากลับไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องส่งในฝากฝั่งของผู้ชาย ยี่สิบหก ปีเนี่ยในบีคนนี้
ไปให้สารเยาวชนและครอบครัวกับครอบครัวจังหวัดราชบุรีเนี่ย
พิจารณาว่าจะทำอย่างไรต่อไปซึ่งเบื้องต้นก็ให้ประกันตัวไปในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทก่อนนะครับ
แล้วพนักงานสอบสวนก็จะเอาตัวน้องเด็กผู้หญิงวัยห้าขวบเนี่ย
ตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่นะฮะ

ถ้าพบว่ามีจริงก็ต้องเพิ่มสำนวนแล้วก็ส่งอายการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเดียวกันซึ่งเป็นญาติกัน ค่ะ